ไปดูกันที่จีนไปดูกันที่จีน

หลังจากที่กำหนดให้มีลูกแค่คนเดียว

ตอนนี้ก็อนุญาตแล้วเดี๋ยวเป็นอย่างไรไปดูกันค่ะ

เริ่มมีผลบังคับใช้เมื่อปีใหม่นี้เองนะคะ

อนุญาตให้คู่สามีภรรยานั้น

นั้นประกาศยกเลิกนโยบายลูกคนเดียว

เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ

และคนวัยทำงานที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง
ด้านของคณะกรรมการวางแผนครอบครัว
และสุขภาพแห่งชาติของจีน

จากมาตรการดังกล่าวที่ออกมาในครั้งนี้นะคะ

มีเด็กทารกเกิดใหม่อีกราวปีละ สาม ล้านคน

ซึ่ง ห้า ปีข้างหน้านี้

จำกัดสิทธิ์ให้คู่สามีภรรยามีบุตรได้

ครอบครัวตามชนบทที่มีบุตรคนแรกเป็นลูกสาวก็

รวมไปถึงค่ะทางการก็อนุญาต

หรือว่าในกลุ่มชาติภัณฑ์ของจีน

ผู้สืบสกุลได้มากกว่าหนึ่งคน

ทางการจีนก็ได้เพิ่มความยืดหยุ่น
ในการมีบุตร โดยอนุญาตให้คู่สามี
ภรรยานั้นมีลูกคนที่สองได้

ก็เลยกลัวว่าจะไม่มีคนสืบสกุลนะคะ
ก็เลยอนุญาตให้มีลูกคนที่สอง

ในครั้งนี้ก็สายเกินไปเล็กน้อยค่ะ

ขาดแคลนทรัพยากรมนุษย์ของจีน
ขณะที่บางรายก็เตือนว่าคู่สามีภรรยา

เนื่องจากว่าเป็นห่วงเรื่องของภาระค่าใช้จ่าย

ประเทศใหญ่สุดมีประชากรเกือบพันล้านคน
แล้วเนาะเขายังกลัวเลย